โลกโซเชียลเองตอนนี้ก็ได้เปิดเผยหรือว่าแชร์คลิปในจังหวะที่มีเสียงดังจะคล้ายระเบิดหรือว่าเสียงอะไรเกิดขึ้นที่แยกรัชโยธิน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปนะคะมีเสียงดังคล้ายเสียงปืนแต่ตามภาพนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
คือเสียงอะไรไม่แน่ใจเป็นเสียงปืนเสียงระเบิดปิงปองอย่างที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยค่ะเสียงอย่างนี้ค่ะแล้วทุกคนก็ตกใจแล้วก็วิ่งนี่คือเป็นลักษณะเหมือนสะพานลอยนะคะสะพานลอยข้ามเนี่ยค่ะ

คือถ้าดูจากต้นคลิปคลิปนี้เนี่ยที่เขาพยายามถ่ายภาพอยู่มันเหมือนกับว่าตอนนั้นน่าจะยุติการชุมนุมแล้วอาจจะรออะไรกันอยู่ตรงข้างบนนะฮะข้างล่างเหมือนว่าเปิดเดินรถแล้วใช่ไหม
ใช่นี่นะคะรถวิ่งแล้วนะคะแต่มันมีเสียงดังเลย
เห็นคนวิ่งข้างล่างด้วยเห็นไหม

ใช่ค่ะมีบางคลิปเขาก็บอกว่าจะเห็นเหมือนมีคนปลาอะไรสักอย่าง
แล้วก็มีเสียงดังเกิดขึ้นด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็เริ่มทยอยมีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง
ครับทยอยภาพบุคคลต้องสงสัยว่าคนนี้หรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าอืม
แต่เราก็ต้องรอการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ค่อยดูไปทีละคลิปภาพไปเรื่อยนะคะ
นี่เป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้น หลังการประกาศยุติการชุมนุมที่แยกรัชโยธิน
เดี๋ยวค่อยดูไปในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรามีเสียงของกู้ภัยนะคะ
ที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ตอนช่วงแรก ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
นั่งคุยกันกำลังจะว่าจะเตรียมมูฟ

ก็มีเสียงเหมือนระเบิดดังขึ้นครั้งหนึ่ง

พอกูไปเสร็จปุ๊บอยู่ดีเขาก็วิ่งกูกลับมาด้านนี้
พวกผมก็กับกู้ภัยแล้วก็เพื่อนก็

สักพักหนึ่งเขาก็มาวิ่งเนี่ยที่มาสะดุดล้มกองตรงนี้
แน่นอนเราก็กลัวจะเป็นอันตรายชีวิตก็เลยรีบคว้ามือเพื่อน
อะไรไปเพื่อไปป้องกันเขาแต่ว่าเราก็สู้ มวลชนไม่ได้
แล้วก็ผมก็โดนลูกหลงมาด้วยทั้งกลวยแล้วก็โดนหมัดหนึ่งไม่รู้หมัดใคร
เป็นเป็นเป็นมวลชน มวลชนพวกทั้งกาดแล้วก็พวกอาชีวะเนี่ยแหละครับ
เหมือนว่าเขาเขามีปัญหากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
รู้นะครับแต่รู้ที่ว่าพอยิง

วิ่งมาสะดุดล้มแล้วก็ตะลุมบอล
ลุมตะลุมบอลกันมากี่คนคะพี่ตอนที่ตะลุมกัน
ที่วิ่งมาเนี่ยสะดุดตรงนี้คนเดียวแต่ว่า

ฝั่งหนึ่งผมไม่มั่นใจเพราะว่ามันมีคนเจ็บอยู่ตรงนู้นด้วย
แล้วเขาก็วิ่งหนีมาทางนี้คนหนึ่ง

ก็เข้าไปพยายามห้ามพยายามกันนะครับ
ทำได้เต็มที่จนแบบว่า ก็เข้ามา

ก่อนจะขี้คลายแล้วก็พักพักใหญ่ๆเลยครับแต่คนเจ็บก็ยับพอสมควร ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลไหนคะพี่?
ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลพระรามเก้าครับคนคน

ส่งมาพระรามเก้าแต่
นี่นะคะคือกู้ภัยที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้ยินเสียงอะไรบ้าง

เป็นภาพในพื้นที่ภาพสดจากช่างภาพ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ

เข้าไปดูตรงพื้นที่ตรงนี้อยู่นะฮะ ใช่ค่ะ

ส่องไปบนพื้นนะคะ
เพื่อหาร่องรอยหลักฐาน

คือเสียงอะไร มีหลักฐานอะไร นี่ฮะ

แล้วก็รอคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ว่าเกิดอะไร

เห็นไหมคะ นี่คือจุดที่เขาเอาเอากลวยครอบ

หลักฐานมาเก็บหลักฐานนะฮะ

ท่อพลาสติกอะไรพวกนี้ฮะ

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือการชุมนุมในวันนี้ของกลุ่มรัศดร

กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ตั้งใจที่จะทยอยเดินทางกลับกันแล้ว

ที่กำลังทยอยเดินทางกลับกันนี่แหละค่ะ
มันก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวาย
เกิดขึ้นอย่างที่เรารายงานไปนะคะ

ประเด็นก็คือมีคนเจ็บจริง

ค่ะ
ไปทางนู้นแล้ว
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พยายามช่วยเหลือคนเจ็บกันนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหมดแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีอีกคนนึงที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ไปเจอตอนที่กำลังรายงานให้กับเราทราบสถานการณ์นะฮะ
บอกว่าเหมือนโดนสะเก็ดอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นแผล
เพราะที่คุณศักดิ์สิทธิ์บอกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียงปืน
แล้วก็กระสุนปืนที่เจอนะฮะจะเป็นปลอกหรือเป็นหัวเนี่ยนะฮะ
แต่มันมีเสียงคล้ายกับเสียงระเบิด